ไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับโครงข่าย
หลังจากที่เป็นผู้ชนะการประมูลใบอนุญาตในมูลค่าสูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
โดยใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาที ติดตามจากรายงานค่ะ
สีหน้าอันชื่นมื้นของนายสมชัยเลิศสุธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
ในราคา เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
ที่ทิ้งใบอนุญาตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ดำเนินการเคาะสองรอบใช้เวลาเพียง สามสิบห้า นาที
ถือเป็นสถิติการใช้เวลาประมูลเร็วที่สุดในโลก
รวมทั้งราคาตั้งต้นการประมูลก็สูงที่สุดในโลกด้วยเช่นกัน
การประมูลครั้งนี้ กสทชยืนยันว่าเป็นไปตามกฎระเบียบที่วางไว้
เพื่อนำรายได้เข้ารัฐ ไม่ได้เอื้อแก่ผู้ประกอบการรายใดรายหนึ่ง ต้องเรียนให้ทราบว่าการกำหนดราคาตั้งต้นเนี่ยเป็นราคาที่สูงมาก จากการชนะประมูลครั้งที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ที่ผ่านมากติกาเราเปิดโอกาสให้ทุกรายเข้าร่วมแข่งขัน ยกเว้นผู้ทิ้งงานคือแจ๊ส แล้วปรากฏว่าไม่มีไม่มีรายอื่นมาแข่งขันเลย ดังนั้นก็เหลือผู้เข้าประมูลรายเดียวคือ เอ ดับเบิลยู เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ็น

ดังนั้นไม่มีเหตุที่จะรู้สึกว่า
การประมูลวันนี้มีอะไรตุกติกไหม
เพราะโดยหลักเขาเพียงเข้ามาเคาะแรก

แล้วก็รอบสองเนี่ยพอเขาไม่เสนอราคาเพิ่ม
การประมูลก็ยุติเป็นไปตามกติกาทุกอย่างครับ
เพื่อต่อยอดความแข็งแกร่งของเครือข่ายไร้สาย
โดยมั่นใจว่าคลื่นความถี่นี้
และยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและลูกค้าค่ะ
อย่างที่ผมบอกว่าการลงทุนเรื่องเก้าร้อยเนี่ยเป็นการลงทุนในอนาคต
จะเป็นคลื่นที่ดีในการที่จะให้บริการ
หรือส่งผ่านในเรื่องของเซ็นเซอร์ของอุปกรณ์ต่างในอนาคต
ตามข้อกำหนดของกสทชผู้ชนะการประมูล
จะต้องนำเงินงวดแรกมาชำระภายใน เก้าสิบ วัน
และใช้เวลาสองวันในการออกใบอนุญาต
ซึ่งทันกับกำหนดสิ้นสุดคำสั่งคุ้มครองผู้บริโภคของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน